คุณผู้ชมเมื่อวานนี้แถวฉลองกรุงอีกแล้วนะคะ
มีชาวบ้านเขาบอกว่า เดินไปเนี่ยจากพงหญ้ากลิ่นมันแบบไม่ไหวเลยพี่อุ๋ย
กลิ่นมันฉุนมากเหมือนมีแมวตายมีหมาตายอยู่แถวนี้หรือเปล่า

แรกก็ ว่าจะทนแต่สุดท้ายทนไม่ไหวโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูโอ้โห
ไม่ใช่ทั้งหมาไม่ใช่ทั้งแมวเพราะมันคือศพคนตายนะคะ

แล้วเขาบอกว่าสภาพศพพี่อุ๋ยมันไม่ได้เหมือนแบบตายธรรมดา

มันดูเหมือนถูกฆาตกรรมด้วยนะ
แล้วก็กู้ชีพตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตในป่าพงหญ้า
ริมถนนซอยคุ้มเกล้า ยี่สิบสี่ เขตลาดกระบังนะคะ
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าโอ๊ยคุณตำรวจมาดูทีเถอะ
กลิ่นมันเหม็นเหม็นจริงตลบอบอวนไปหมดเลย
พอตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บโอ้โหตำรวจบอกอืมเข้าใจแล้ว
มันตลบอบอวนจริงเลยอะคือหน้ากากอนามัยชั้นเดียวไม่พอ
ต้องป๊าเข้าไปสองชั้นเลยค่ะช่วยลดกลิ่นนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ตายน่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สภาพศพนะคะสวมเสื้อยีนแขนยาวสีน้ำเงิน
กางเกงยีนใส่สร้อยคอแล้วก็ใส่นาฬิกาด้วย
ตามตัวไม่พบทรัพย์สินมีค่าค่ะกระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนเอ่ย
ไม่มีอะไรจะระบุได้เลยว่าเขาคือใครเบื้องต้นระบุได้อย่างเดียวว่าเขาน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์แล้วนะคะและที่ร่างกายก็มีร่องรอยบาดแผลหลายที่ด้วย
กระโหลกหน้าผากเนี่ยยุบไปถึงจมูกเลยค่ะ
ผิดรูปไปหมด หน้าอกก็มีลักษณะเหมือนถูกแทงด้วยของมีคมนะคะ
เมืองต้นก็เลยต้องส่งร่างนี้ไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชวิทยา
คุณชิวภูริพัฒน์บุญนินค่ะ ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยคุ้มเกล้า ยี่สิบสี่ มา
จะเห็นช่วงตอนประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบนาทียี่สิบเอ็ดนาทีนี่ค่ะ
คุณผู้ชมมีกลุ่มวัยรุ่นเดินผ่านกล้องวงจรปิดจากท้ายซอยไปหน้าปากซอยหกคน
และหนึ่งในหกมีผู้ตายอยู่ด้วยผู้ตายมาเป็นคนสุดท้าย
ใส่เสื้อยีนแขนยาวกางเกงยีนสีดำตอนแรกก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ
หลังจากนั้นชายเสื้อลายสก๊อตสีเขียวดำกางเกงชมพูเนี่ยถอดรองเท้าให้ใส่
แล้วก็เดินผ่านกล้องวงจรปิดตัวนี้ไป หลังจากที่ผ่านกล้องตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
กลุ่มผู้ตายก็มีการหยุดพูดคุยกันแป๊บนึงแล้วพากันเดินเข้าไปในความมืด
ซึ่งก็คือจุดที่พบศพผู้ตายนั่นแหละ ทีนี้เขาบอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งถือท่อนยาวยาว
ลักษณะคล้ายท่อนเหล็กยาวประมาณเมตรกว่าเนี่ยค่ะ
เดินตามออกมาคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นในมือเขาไหมคะ
ถือมาแบบให้เห็นจะเลยอะค่ะสี่ทุ่มนะ ทีนี้ห้าทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมนี่แหละก็เดินกันออกมาจากความมืดผ่านกล้องวงจรปิดตัวเดิม
แต่คราวนี้ไม่ได้มีผู้ติดตามผ่านมือผ่านกล้องอะไรมาแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ตายเองก็ไม่ได้เดินกลับมาด้วยค่ะก็เลยคิดว่าภาพช็อตเนี้ย
ผู้ตายอาจจะโดนทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
คุณชิวลงพื้นที่เนี่ยก็สังเกตว่าบริเวณจุดเกิดเหตุส่วนใหญ่จะเป็นแคมป์คนงาน
ก็ไม่ค่อยมีบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะอยู่ห่างจากปากซอยประมาณสองร้อยเมตร
ในที่เกิดเหตุที่คุณชิวไปเดินสำรวจดูเนี่ยเจอทั้งคราบเลือด
แล้วก็เจอคราบสีดำๆติดอยู่ที่พงหญ้าด้วยแต่ถึงแม้จะผ่านมาแล้วอะ
หลายวันแล้วนะ คุณชิวบอกว่าโอ้โหลงไปนี่นะ ครับ
กลิ่นมันเตะจมูกก่อนเลยอะ ขนาดเคลื่อนย้ายร่างไปแล้วกลิ่นยังอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวเราคุยกับคนที่เห็นศพเป็นคนแรกค่ะเป็นคนงานในซอยนะคะ
เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นมาเป็นสิบสิบวันแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีก
แต่ก็เออหนูตายมั้งแมวตายมั้งก็ไม่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
จนกระทั่งเมื่อวานนะคะนอกจากตัวเขาเนี่ยเพื่อนคนงานคนอื่นบอก
มันไม่ไหวแล้วอะต่อให้นั่งกินเหล้าตั้งวงกันมันก็ไม่สนุกแล้วอะ
พอกลิ่นมันไม่เอื้ออำนวยเลยค่ะบอกได้กลิ่นแล้วแทบจะอาเจียนออกมาเลยอะนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเอ้างั้นเราไปดูกันไหมเดินตามกลิ่นไปดูกันเลย
มันอะไรกันแน่มันเหม็นไม่ไหวแล้วอะ ก็เลยตัดสินใจพาเอาไฟฉายส่องกัน
แล้วก็เดินดูตามช่วงแนวป่าเนี่ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเห็นลักษณะเหมือนจะเป็นเท้าโผล่ออกมา
หลายคนก็ยังไม่แน่ใจก็บอกว่าเฮ้ย มันอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นสัตว์ตายหรือเปล่าแต่สุดท้ายพอเอาไฟฉายส่องดูแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องคิดเป็นอื่นแล้วค่ะศพทั้งร่างเลยนะคะ กลิ่นมันแรงขึ้นแรงขึ้น
เราไปคุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนะคะที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
มีวัยรุ่นชาวต่างด้าวทะเลาะกัน ยี่สิบสาม ธันวาคม ประมาณสัก สี่ถึงห้า ทุ่ม
เห็นวัยรุ่นต่างด้าวจับกลุ่มแล้วก็ทะเลาะกัน
วิ่งไล่ตีกันตั้งแต่ท้ายซอยออกไปยันปากซอย
แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงพุ่มย่าที่เจอศพด้วย
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกลุ่มเดียวกันไหม
หรือเขาไล่กันไป คือเด็กมันเห็นในในใน
กล้องวงจรปิดแล้วนั่งอยู่ว่าเด็ก พม่าถือไม้ถือค้อนไล่กันไป แล้วก็เห็น
มันไปยนอยู่ตรงกลุ่มนั้น ใช่ ครับ ไม่ค่อยมีครับ ไปหยุดตรงตรงจุดนั้น คือพม่ามันตีกัน ปกติมันตีกันบ่อยไหม
ทีมข่าวเราก็เอาภาพกล้องวงจรปิดไปตามหาจากคนงานแถวนั้นนะคะ
แต่ละคนก็ยืนยันเลยว่าไม่รู้จักคนงานพม่ากลุ่มนี้เลย
ซึ่งปกติเนี่ยตามวิสัยของคนงานเมียนมาร์ด้วยกันนะคะ
เวลามาทำงานเขาก็จะเหมือนกับว่าพูดคุยสูงสิงจับกลุ่มกันแค่ชาวเมียนมาที่เหมือนกับสัญชาติเดียวกันมาทำงานที่เดียวกันเท่านั้น
จนกระทั่งเจอชาวบ้านคนหนึ่งที่พักอาศัยอยู่ริมคลองค่ะ
เขามั่นใจเลยว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นแรงงานพม่าที่ท้ายซอย
เพราะว่าเขาจดจำลักษณะแล้วก็ท่าทางการแต่งตัวได้
ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมาทำงานโรงงานแถวนี้แหละช่วงเย็น
แล้วก็จะมาตกปลาอยู่แถวสะพานใกล้บ้านของตัวเองนะคะ
แล้วก็นั่งกินเบียร์ตั้งวงกัน
น่าจะเป็นการแต่งตัวผมว่ามันคุ้นกันกับพวกนี้แต่หน้าตาผมไม่ค่อยได้จำ

มาทำงานที่นี่ครับแล้วก็เดินหาปลา
ช่วงเย็นก็จะมาพักแถวนี้

พักที่สะพาน พักที่สะพานทำอะไรกัน

เมืองต้นตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าคนตายเนี่ยเป็นใคร
ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน๓
ก็มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียด
ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยา
มันยังพอสืบประวัติสืบเรื่องราวได้ว่า
เอ๊ะเขาเคยมีคู่อริที่ไหนยังไงไหม

ทำให้เขาต้องมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้